คุณผู้ชมครับตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตำบลบ้านป้อม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ซุดตัวลงมานะครับแม้ว่าชาวบ้านจะลงทุนลงเงินไปกว่าสี่ล้านบาท
เพื่อสร้างเขื่อนคอนกรีตป้องกันน้ำกัดซะแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น
ติดตามจากรายงานของคุณสุรินทิพย์ครีบเขียวครับ

หายไปสิบเมตรตอนนี้หายไปสิบเมตรแล้ว

อยากให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยหรือกรมเจ้าท่าดี
คุ้มครองพวกเรือนี้ถาวรให้หน่อย
ทุกคนกลัวหมดตอนนี้ทุกคนกลัวหมด
แต่ว่ามันจะต้องพังขึ้นทุกวัน
เสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำเจ้าพระยา

รู้สึกกังวลกลัวว่าตลิ่งจะซุดลงไปอีก
และอนาคตจะไม่มีที่อยู่อาศัย
อีกทั้งยังมีหลายพื้นที่ที่เกิดปัญหาตลิ่งทรุด
อย่างที่บ้านของนางจุธารัฐจันตกูล
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
แม้เธอจะทำเขื่อนคอนกรีตเพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะบริเวณตลิ่ง

แต่ก็ไม่สามารถทนกระแสน้ำได้
ส่งผลให้เขื่อนคอนกรีตยาว สิบห้า เมตร ซุดตัวลึกลงไปกว่า ห้า เมตร
เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา

ซึ่งมีความแข็งแรงพอสมควร
แล้วกับ ประกอบด้วยด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีดิน
มันไม่มีดินที่รองรับอะค่ะ
จากการสำรวจพื้นที่ของหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยชี้แจงมาด้วย
เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กคอสลขนาดลึก สิบห้า เมตรค่ะ
งบประมาณก็ประมาณที่สี่ล้านกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ

หากยังไม่หาวิธีป้องกันตลิ่งซุดแบบถาวร
อีกไม่เกินสิบปีตลิ่งจะซุดถึงตัวบ้าน
เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ยกบ้านเข้ามาสองครั้ง

ตอนนี้คือเราได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก
เพราะว่าถ้ามองว่าสิบปีมันไม่น่าจะถึง
เพราะว่าจากจากประสบการณ์ที่เราอยู่ริมแม่น้ำมา

เราได้ได้รับผลกระทบตรงนี้มาตลอด
คิดว่าไม่ถึงสิบปีแน่นอนค่ะ
คือต้องภายในระยะเวลาอันสั้นนี้
โดยเร็วที่สุดในเบื้องต้นเนี่ยให้มองให้ลองคุยกับช่างแล้ว
ก็คือน่าจะเป็นเขื่อนไม้
หรือเขื่อนอะไรที่ป้องกันไม่ให้ดินมีการทรุดตัวมากกว่านี้ค่ะ
แล้วเราอยากได้ในระยะเวลารวดเร็วด้วย
ถ้าเกิดมันมีน้ำท่วมที่ระดับสูงขึ้นมา

แล้วก็เกิดปัญหามากขึ้นนะคะ
ระยะยาวเนี่ยเราก็อยากได้เขื่อนคอนกรีตที่สามารถป้องกันได้ในระยะยาวที่เป็นมาตรฐาน
นอกจากนี้ทีมข่าวรถปลดทุกข์ได้เดินทางไปที่บ้านของนางสมบัติเดชนุกูล
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่
กำลังช่วยกันเตรียมอาหารกลางวันให้กับทหาร
และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่
ที่มาช่วยกันปักเสาไม้เพื่อป้องกันตลิ่งสุดชั่วคราว
หลังจากตลิ่งซุดตัวลงเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ส่งผลให้ต้นไม้ใหญ่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีจมอยู่ในน้ำ
แต่เธอก็ยังรู้สึกกังวลว่าตลิ่งจะซุดขยายวงกว้างอีก
แม้จะป้องกันชั่วคราวแล้วก็ตาม
หากเรือบรรทุกสินค้ายังวิ่งเร็วเหมือนกับที่ผ่านมา
แล้วเรือก็เยอะ ค่ะ นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยแล่นไม่ค่อยแล่นกันแต่ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ก่อนหน้านี้แล่นกันยังไงอะคะเรือคุณป้า
เล่นกันทั้งวันเลย แล้วก็มาถึงตรงเนี้ย
ช่วงตรงนี้มันจะต้องดึงกันเร่งเร่งเครื่องนะอยากให้ทำค่ะ
ทำเร็วยิ่งดี เพราะช่วงนี้มันน้ำมันจะปัดเข้ามาทางนี้ด้วย
ขณะที่นางทิพาวันสิริวัลบอกว่าเธอเกิดและเติบโตอยู่ที่นี่
จากเดิมบ้านของเธออยู่ห่างจากตลิ่งออกมาเล็กน้อย
และสามารถเดินริมตลิ่งไปทำบุญที่วัดได้
เนื่องจากสมัยนั้นเรือขนส่งสินค้าเป็นเรือไม้และมีขนาดเล็ก
จนกระทั่งได้เปลี่ยนเป็นเรือเหล็กและมีขนาดใหญ่กว่าเดิม
น้ำได้เริ่มกัดเซาะตลิ่งซุดตัวลงไป จึงต้องยกบ้านเข้าไปอีก
ก็ไม่มีที่จะขยับกันแล้ว ชาวบ้านไม่มีที่สำรอง
ไปแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องลงอีกไหม

สาเหตุที่ชาวบ้านเชื่อว่าทำให้เกิดตลิ่งสุดนั้น
เกิดจากบริเวณนี้น้ำท่วมถึงสี่ครั้ง
และครั้งล่าสุดน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว
ประกอบกับเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่วิ่งผ่านจำนวนมาก

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเข้ามาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
เพราะแนวตลิ่งยังมีการซุดตัวอย่างต่อเนื่อง
หากปล่อยไว้กลัวว่าบ้านจะพังลงมาทั้งหมด
สิรินทิพย์ ครีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี